ได้ยินหรือเคยเห็นหรือเคยไปหรือเปล่า
เป็นการตักบาดขนมครกแปดสีค่ะ
ไปกันที่วัดเถนพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
วันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็มีประชาชนชาวบ้านสาธุชนมากมายกว่าพันคน
แห่แหนไปที่วัดเพื่อร่วมงานประเพณีโบราณที่มีหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรี
นั่นก็คือตักบาทเทโวขนมครกแปดสีนี่แหละค่ะ
เราก็เลยเห็นถาดขนมครกมากมายไก่กองอยู่เบื้องหน้านี้
คือประเพณีนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านเขาสืบทอดกันมายาวนานกว่าร้อยปีแล้วอะค่ะ
โดยชาวบ้านที่มาตักบาทก็จะเตรียมขนมครกที่ทำมาจากบ้าน
เอามาค่ะจากที่บ้านตัวเองทำกันมา
แล้วก็แต่ละคนก็จะเตรียมมาทั้งหมดแปดสีด้วยกัน
ก็มีสีขาวสีเหลืองสีแดงสีส้มสีม่วงสีเขียวสีชมพูสีฟ้า
แต่ละสีสวยสดงดงามแบบนี้ก็มาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ
เป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูประเพณีรวมถึงวิธีการทำขนมครกแบบโบราณนั่นเอง โอ้
ภายในพิธีตักบาทนี้นะคะก็จะมีการตั้งขบวนก่อนเลยค่ะ
ซึ่งก็จะมีพระครูพิสุทธิรัตนาพรเจ้าอาวาสของวัด
นำพระสงฆ์ออกมารับบินทบาท
ตลอดการบินทบาทก็จะมีขบวนเทวดา นางฟ้า ยมทูต
ยมทูต เหรอ ก็มาด้วย ใช่เป็นกุศโลบาย
ให้คนเรานึกถึงความดีความชั่วให้ทำจิตใจดีละเว้นจากสิ่งที่ไม่ดี
นางฟ้า ใช่แล้วเนี่ยค่ะเดินมาตลอดรายทางแล้วก็โปรยดอกไม้
ส่วนนี้ เทวดา เนี่ย เทวดา ยมทูต ยมทูตยิ้มหวานแบบนี้
น่ารักเชียว มีหลายสิ่งหลายอย่างมีพูดผีปีศาจมากมาย
ก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับขบวนทำบุญนี้ด้วยนะคะ
มีเสือสิงก็มา มาหมดเลย มีเสือมาด้วยเหรอ
คือมีขบวนผีด้วยนะเห็นภาพมีเปรตมีอะไรต่างแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะนี่ผีเปรตเนาะก็เหมือนมารับบุญส่วนบุญส่วนกุศล
เหมือนคนเราเนี่ยก็ได้ทำบุญกันไปคือการตักบาทเทโวโรหณา
ก็เหมือนกันตักบาทพระสงฆ์พระพุทธเจ้าหรือเทวดาที่
มาจากสวงสวรรค์มาจากเทวโลกมาจากชั้นฟ้า
นี่เราก็เป็นการจำลองค่ะให้คนไทยให้สาธุชนให้ชาวพุทธ
ได้มาทำบุญโดยพระสงฆ์นี่แหละก็จะเป็นเหมือนบุคคลที่เป็นสิ่งแทนนะคะ
พระพุทธเจ้ามารับบินทบะจากชาวพุทธแบบนี้
แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเด็กน้องหนูแต่งตัวน่ารัก
เป็นสีสันเป็นประเพณีหนึ่งเดียวของจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่วัดเถนพลายแห่งนี้ สืบทอดกันมาร้อยปี
เชื่อว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เป็นช่วงของวันหยุดยาว
เนี่ยนะคุณผู้ชมน่าจะใช้เวลาไปทำบุญกันหลายคนเลย
ใช่ออกพรรษาเสร็จแล้วก็ตักบาทเทโวโรหณะ

จริงแล้วแต่ละที่เขาก็มีประเพณีเยอะแยะเนอะ
ที่แตกต่างกันออกไปมากมายนะคะ
เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปี
ใช่ควรแก่กะอนุรักษ์แล้วก็ได้ฟื้นฟูสืบต่อกันต่อไปแบบนี้

ปีหน้าไปรอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งยังมีโอกาสนะจ๊ะ
ก็มีโอกาสก็ลองไปดูหลายจังหวัดหลายท้องที่
ว่าแต่ละปีประเพณีเขามีความยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้น